ว่าตั้งแต่เก้าโมงมาจนถึงตอนนี้ค่ะ สิบเอ็ดโมงสามสิบแปดนาที
บรรยากาศที่รัฐสภาจะเป็นยังไงบ้างนักข่าวของเรานะคะ
รอที่จะรายงานสดอยู่แล้วติดตามบรรยากาศได้
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดจากที่รัฐสภา

เชิญค่ะคุณสิริวัลค่ะผ่านมาแล้วสองชั่วโมงนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ประกาศกลางสภาเลยนะคะว่าจะเดินหน้าในนโยบายเงินดิจิทัล
ให้เป็นประชาธิปไตยรวมถึงการเปลี่ยนระบบการเกณฑ์ทหารค่ะ
วันแรกของการแถลงนโยบายรัฐบาลของคอรมอเศรษฐานะคะสองวันในการแถลงและชี้แจงนโยบาย
ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมดสามสิบชั่วโมงค่ะแบ่งเป็นคอรมอห้าชั่วโมง
สมาชิกวุฒิสภา ห้า ชั่วโมง พรรคร่วมรัฐบาล ห้า ชั่วโมง และพรรคร่วมฝ่ายค้าน สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งก่อนการเข้าสู่วาระการประชุมนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินเข้ามาในห้องประชุมนะคะ
ในห้องประชุมรัฐสภาค่ะจากนั้นนะคะคณะรัฐมนตรีก็ทยอยเข้ามา
ร่วมนั่งในเก้าอี้ของตนเองค่ะ เวลาประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นแถลงย้ำนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
ทั้งหมดห้านโยบายนะคะโดยเฉพาะนโยบายการเติมเงินหนึ่งหมื่นบาท
ที่จะกระตุกเศรษฐกิจประเทศให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
โดยจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงกระจายไปอย่างทุกพื้นที่
หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
จะทำหน้าที่เป็นตัวจุดฉนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจประเทศไทย

เราจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่
หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานราก
เกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิต
และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชน
รัฐบาลเองก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษี
จากนั้นค่ะฝ่ายค้านซึ่งทำหน้าที่โดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุล
สอสอของพักเก้าไกลก็ได้ลุกขึ้นทำหน้าที่ต่อทันทีนะคะ
อภิปรายคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีโดยบอกว่า
อ่านแล้วว่างเปล่าไม่ตรงปกค่ะเพราะไม่มีรายละเอียดชัดเจน
ไม่มีเป้าหมายที่ชี้วัดได้ไม่มีกรอบเวลา
และก็ไม่มีนโยบายตามที่ได้สัญญาไว้
จึงขอตัดเกรดการแถลงนโยบายของนายเศรษฐาทวีสิน
ให้อยู่ในเกรดเดียวกับผลเอกประยุทธ์จันโอชา
หรืออาจแย่กว่าไปด้วยซ้ำค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะนางสาวสิริกัญญายังกล่าวอีกว่า
มาตรฐานคำแถลงนโยบายตกหากเทียบกับรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนลงรายละเอียดได้ลึก ในกรอบกำหนดเวลานะคะ
รวมถึงมีนโยบายที่ใช้หาเสียงอยู่เกือบทั้งหมด
ฟังเสียงของนางสาวสิริกัญญากันค่ะ
แต่วันนี้นั่งฟังท่านจนจบซึ่งก็ไม่มีอะไรที่แตกต่าง
จากในเอกสารคำแถลงนโยบายที่ออกมาก่อนหน้า
ประเทศนี้ก็คงหลงทางค่ะ
เพราะมันมีแต่ความว่างเปล่าเบาหวิวแทบไม่ได้บอกอะไรกับเราเลย
มีแต่คำอธิษฐานลอยๆมีแต่คำกว้างๆแบบพูดอีกก็ถูกอีก
ขาดความชัดเจนของเป้าที่จะไปถึงไม่มีการใส่ตัวชี้วัดที่เป็นตัวเลข
มีแต่คำขยายแบบอย่างเหมาะสมอย่างมีนัยสำคัญอย่างเป็นธรรม
นางสาวสิริกัญญายังตั้งคำถามต่ออีกนะคะว่าการใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น
ไม่เพียงพอต่อการทำนโยบายเงินดิจิทัลนะคะเมื่อตัดค่าใช้จ่ายอื่นๆจะเหลืออยู่แค่ประมาณสี่แสนล้านบาทเท่านั้นค่ะ
หากรัฐบาลนี้นำมาใช้โครงการนี้ทั้งหมดก็ถามนะคะว่าได้ถามพรรคร่วมรัฐบาลหรือยัง
ค่ะ ค่ะสำหรับการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะคะ

ก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบตั้งคำถามอย่างละเอียดเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้เงินงบประมาณค่ะ

ก็มีความห่วงใยเรื่องของการใช้เงินงบประมาณนะคะ

จะมีการลุกขึ้นอภิปรายของสอสอซีกฝ่ายค้านของพักเก้าไกลอีก

ของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินวันแรกที่รัฐสภาค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าหลายคนกำลังอาจจะอยากจะรู้เรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือทางด้านของแก่นำรัฐบาลเอง
ก็บอกว่ามันจะเป็นตัวจุดชนวนในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ฉะนั้นเนี่ยก็รอดูว่าทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลจะซักค้านยังไงบ้างนะคะ